เป็ดย่างอร่อยมากเลยนะครับหนังมันอาจจะไม่ได้กรอบเหมือนเป็ดปักกิ่งนะ
อร่อยจริงเด็ดมาก